พูดถึงเรื่องนี้หลายคนก็ให้ความสนใจกันมากแหละ

แต่เรื่องที่เราต้องให้ความสนใจเหมือนกันในช่วงนี้ก็คือเรื่องของ
อาหารการกินคุณผู้ชม

เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เปิดฝาขวดน้ำผลไม้ขึ้นมากะจะดื่มให้มันชื่นใจ

เจอแบบนี้ จะต้องอุทานยังไงดีคะคุณ

สิ่งนี้ที่กำลังจะบอกเลยว่าเปิดขวดน้ำผลไม้มาแล้วมัน
ปนเปื้อนอยู่ในขวด มันเหมือนเป็นพลาสติกเป็นยางเยื่ออะไรไม่รู้อะค่ะคุณ
จริงนะมันคล้ายกับหมักฝรั่งที่คลายทิ้งออกมาด้วย
มันเหมือนเป็นเยื่อเนอะเป็นยางอย่างนี้ค่ะ
คือเปิดออกมาแบบนี้เจอแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะ
คุณป้าบังออนโพเตี่ยมอ้วมชาวตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ย
แกบอกว่าแกพบสิ่งนี้เมื่อวันก่อนคือได้รับน้ำดื่มผลไม้มาจากวัดวัดหนึ่ง
ท่านเจ้าอาวาสเอามาให้ก็คือปกติเนี่ยทางวัดเขาก็จะนำของที่ได้รับมา
บริจักษ์ให้กับชาวบ้านอยู่แล้วใช่ไหมเป็นการทำทานอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่พอคุณป้าแกได้มา
ก็เอาไว้แช่ตู้เย็นไงกะว่าเออเดี๋ยวเปิดมาร้อนนะกินน้ำผลไม้ชื่นใจ
แช่ไปทั้งหมดเจ็ดขวดหลังจากนั้นลูกชายป้าแกกลับมาอะเปิดตู้เย็นเลยค่ะ
สังเกตเห็นมันมีสิ่งแปลกปลอมอะไรลอยอยู่ในขวดน้ำลอยอยู่ในน้ำเลยอะ
ลูกชายบอกโอ้โหถึงกับสยองขนลุกขนพองอยู่เหมือนกัน
ก็เลยรีบ เทออกมา ดูแล้วเทออกมาหลายๆ ขวดเลยนับสาม ขวดนี้ เขาจะหาไปแล้ว
ปรากฏว่าเนี่ยมันมียางยืดเหนียวเป็นสีแบบนี้

เอาเป็นว่าใครจะซื้อหรือจะทานอะไรหรือว่ารับของอะไรมานะคะคุณผู้ชมนะ
เช็คดูให้ดีก่อนเนาะก่อนที่เราจะกินหรือว่าจะดื่มหรืออะไรเราเข้าไปแบบนี้

สำคัญก็คืออะไรรู้ไหมดูวันที่ผลิตกับวันที่หมดอายุ
ดูด้วยว่าบรรจุพันธุ์มันปิดมิดชิดไหมมันมีรอยบุบรอยเปิดรอยแตกหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ช่วยดูด้วยเนาะแล้วเนี่ย